แรกของเราวันนี้นะต้องบอกว่าเป็นข่าวที่น่ายินดี
และถือว่าเป็นมงคลชีวิตคู่นะคะ
ของนางเอกสาวหยาดทิพย์ราชปาน
และว่าที่คุณสามีคุณเมฆค่ะ

ณวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
ชวรวิหารนะคะโดยสาวหยาดเนี่ย
ชุดไทยศิวาลัยประยุกต์สวยงามมากคุณดูสิ
คือออกแบบตัดเย็บแบบประณีตมากจากห้องเสื้อฟินาเล่นะคะ
ในขณะที่ว่าที่เจ้าบ่าวก็สวมสูตรสีครีม

เรียกได้ว่าน้อยแต่มากเรียบแต่โก้
ดูเป็นนุ่มที่อบอุ่นพอมาถ่ายรูปคู่กันแบบนี้เขากัน

ปกติเราเห็นแต่หยาดทิพย์ถ่ายใส่ละคร

ก่อนหน้านี้ก็ปล่อยภาพแบบว่าเป็นชุดเจ้าสาว

แต่อีกหนึ่งคู่ที่ก็ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากันเลยนะคะ

ใช่แฟนเขาเตอร์ไพรส์ขอแต่งงานขณะที่กำลังจะรีวิวยำ

กลายเป็นว่าเออยำเนี่ยจะทำน้ำตาแตก

เพราะว่าเมื่อวานนี้แฟนหนุ่มนอกวงการ
ถูกคุกเข่าขอแต่งงาน

ยำดีมาก บอกเผ็ดสุดๆ นี่ก็น้ำตาแตกเลย โอ๊ย ยำดีป่ะ อะไร อะไรเนี่ย โอ๊ย ทำไม

อะไรอะไรของมึงเนี่ย
ร้อง จะร้องทำไม

ไม่ร้องนะ ป๊าป๊าอยู่ดูแล

คือส่วนตัวรู้จักทั้งคู่ไง
คือเพื่อนทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดีใจ
ที่เขาเจอแฟนที่คนที่ใช่สักที

อะไรเนี่ย
ใจว่าไม่คิดว่าจะมาขอตอนนี้

เพราะว่าเป็นการแบบเซอร์ไพรส์จริง ๆ อย่างเงี้ยไม่ได้มีแบบว่าตกแต่งอะไรมากมาย ถูกต้องเพราะคนที่จัดงานเซอร์

ใช่พี่บอยเป็นคนถ่ายคลิปเอง
แล้วก็ได้เข้ามาแสดงความยินดีกันนะคะ
คือจริงแฟนนุ่มของคุณไฟล์
หลายคนงงไงเขามีฝาแฝดหรือเปล่าทำ
แบบว่าดูเหมือนกับสามีของคุณอีฟพุทธิดา
คือจริงเขาเป็นฝาแฝดคนนี้คือฝาแฝดคนน้องของสามีสาวอีฟพุทธิดา
ก่อนหน้านี้หลายคนก็พากันเข้าใจผิด
คิดว่าเธอเนี่ยปุ๋ยไฟล์เนี่ยชอบไปไหนมาไหนกับสามีของอีฟ

ซึ่งไฟล์เองนะล่าสุดเขาก็ลงไอจี

คุณพี่บอยพิษนุที่ช่วยจัดแจงวางแพลนทุกอย่าง
โดยเฉพาะอาแมนด้าภรรยาของคุณบอย
ก็เลยยอมออกมาแล้วก็เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้

เสร็จจากที่ทานข้าวนะคะก็ไปร่องเรือแม่น้ำเจ้าพญากัน
ถ่ายเป็นพรีเวดดิ้งนะคะดิฉันถามมาแล้วนะคะ
ตัดหลายชุดเพราะว่าปีนี้มีหลายงานนะพี่แจ๊คนะ
ได้พร้อมแต่ก่อนจะไปงานแต่งฉันต้องรวยแล้วแหละ
ยังไงคะ คุณจะบอกว่างานแต่งผ่านไปก็ยินดีกับเขาด้วยนะ